ความฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากเล่นให้ทีมชาติไทย
เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนไทยครับ

ที่ให้สัมภาษณ์กับผมที่อังกฤษเมื่อปีที่แล้วจะเป็นจริง
เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เรียกเจ้าตัวติดทีมช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีลุย
รวมถึงชมการฝึกซ้อมถึงแคมป์เก็บตัว
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี

เดินทางจากอังกฤษถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ

ว่ามีความเข้มข้นมากกว่าสมัยฝึกซ้อม

ถือว่าทักษะลูกหนังนั้นดีเยี่ยม

รู้สึกดีใจมากกับการติดทงครั้งนี้

แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการก้าวตามความฝัน
แต่ยอมรับว่าสภาพอากาศที่ร้อน
สร้างปัญหาให้กับฟอร์มการเล่นเป็นอย่างมากครับ
พ่อก็บอกว่าทีมงาน มาจากทีมชาติไทย
มาติดต่อพ่อ
แล้วก็ก็ดีใจมากนะครับ
แต่ว่า พ่อบอกว่าไม่ต้องดีใจไปมากเกินนะ
เพราะว่าต้องขออนุญาตสโมสรก่อน
ว่าจะให้ไปหรือไม่ให้ไป
แต่ว่า ก็ตอนสโมสรอนุญาตแล้วก็ ภูมิใจมากครับ
นอกจากนี้ผมยังมีโอกาสได้พูดคุยกับโค้ชละ
ซึ่งได้บอกถึงปัญหาของลีออนในตอนนี้
คือการปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับอากาศที่ร้อนให้ได้เสียก่อน
ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่น่ามีปัญหา
สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับน้องคือเรื่องของการปรับตัวกับสภาพอากาศ
ที่เราเห็นมา สองสาม วันเนี่ยคือ เขายังปรับตัวยังไม่ได้

ถ้าถ้าตรงนี้เขาปรับได้เขาก็จะเค้นศักยภาพของเขาออกมาได้

ซึ่งตามมาดูแลลูกชายติดขอบสนามซ้อมเลยแหละครับ

เพราะถือเป็นก้าวสำคัญของลีออน
ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอังกฤษแบบเต็มตัว
ซึ่งทางครอบครัวก็พร้อมสนับสนุน
และให้กำลังใจลีออนอย่างเต็มที่ครับ

หากยังอยู่คงภูมิใจเป็นอย่างมาก
ก็ตอนนี้รอลุ้นอยู่ว่า
ลีออนจะได้สัญญาอาชีพเต็มเต็มตัวหรือเปล่า
ก็ใจจริงก็อยากให้เขาได้นะครับ
ถ้าเกิดได้สัญญาอาชีพฉบับแรกก็ก็
พูดตรงๆเลยนะครับว่า ไม่ได้มองอะไรไปไกลครับ

การจะได้ค้าแข้งในอังกฤษถือเป็นเรื่องยาก

แต่ยืนยันว่าจะสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
ต้องซ้อมทุกวันนะครับ ก็แต่เหนื่อย
ก็ออกไปเที่ยวหลังซ้อมก็ก็ไม่ค่อยได้ครับ

แต่ว่าก็บอกให้สู้สู้ต่อไป
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ลีออนเจมส์

รวมถึงโชว์ฟอร์มได้ดีในนามทีมชาติไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน